มีเหตุการณ์สุนัขรุมกัดเด็กเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
คราวนี้เป็นหนูน้อยวัยสามขวบนะครับที่วิ่งเล่นอยู่ในสวนที่บ้าน
แล้วก็ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านที่มีพื้นที่ติดกันแต่ว่าไม่มีรั้วกั้น
บุกเข้ามารุมกัดนับสิบตัวบาดเจ็บต้องเย็บกว่าสามสิบเข็ม

บาดแผลที่บริเวณศีรษะและตามลำตัวของเด็กชายน้ำนิ่งหนูน้อยวัยสามขวบ
ที่ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านไม่ต่ำกว่าสิบตัวรุมกัดจนได้รับบาดเจ็บ
ต้องเย็บไม่ต่ำกว่า สามสิบ เข็ม และขณะนี้ยังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาจังหวัดชนบุรี
และมีอาการภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก่อนเกิดเหตุลูกชายวิ่งเล่นในสวนกาแฟหลังบ้าน
ตอนนั้นในบ้านมีเพียงตายาย

ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ส่วนไหนของสวนกาแฟ
เพราะน้องได้เดินมาหายายในสภาพเลือดท่วมตัว
และบอกว่าถูกสุนัขกัดจะต้องรีบพากันไปหาหมอ

แสดงว่าเขาเห็นหมาบ้านบ้านนู้นมาในสวนเรา

แต่คำว่ายิกหมายถึงอาจจะเดินตามหมาไปด้วย
พอเดินไปเสร็จคงจะแบบว่าหมาตัวใหญ่ไง
เห็นเด็กมันหมาเห่าเด็กน้องก็คงตกใจก็เลยหันหลังกลับหันหลังกลับ
เห็นคุณยายบอกว่าหมาเขาก็มากัดขย่ำมัน
สำหรับตัวเองก็เคยเจอสภาวะแบบนี้
คือพอเราเดินเข้าไปในสวนเราเองขนาดเดินแค่อ่าตรงนั้นเขตเขา
แต่เนี้ยหมาเขาก็วิ่งมาเลยอืมวิ่งเข้ามาด้วยนะ
ไม่ได้วิ่งเฉพาะบ้านเขาแล้วเห่าเราคือวิ่งเข้ามาหาเรา
เราก็ต้องเอาไม้เนี่ยเพราะแต่เราโตไงมันก็เลยไม่กล้า
เรื่องต้นทุกคนตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่น้องโดนสุนัขกัดนั้น
เป็นเพราะไปวิ่งเล่นในบ้านคนอื่นหรือไม่
แต่ยายยืนยันว่าน้องถูกสุนัขกัดในพื้นที่บ้านของตัวเอง
เพราะน้องน้ำนิ่งไม่เคยไปวิ่งเล่นนอกบ้าน
ประกอบกับเคยเห็นสุนัขของเพื่อนบ้านวิ่งเข้ามาในสวนเป็นประจำ
นางทองเพียรแม่ของนายประพันธ์เจ้าของสุนัขกลับยืนยันว่า
เห็นเด็กวิ่งเข้ามาในเขตพื้นที่บริเวณบ้านตัวเอง

แต่เธอไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เพราะอายุมากแล้ว
ด้านนายประพันธ์พรมประเสริฐลูกชายของนางทองเพียรก็บอกว่า
ตอนแรกได้บอกกับแม่เด็กว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
เพราะเข้าใจว่าสุนัขของตัวเองเข้าไปกัดน้องในพื้นที่บ้านของเด็ก
แต่จากการสอบถามคนในบ้านก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
เห็นเด็กมาวิ่งเล่นกับสุนัขในพื้นที่บ้านของตัวเอง
แล้วก็ถูกสุนัขกัดในเขตบ้านตัวเองด้วย

ซึ่งขัดแย้งกับที่ครอบครัวเด็กบอก
แม่เนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่าไอ้เด็กมันมาวิ่งเล่นแล้วหมาก็กัด
เราก็ยังคิดอยู่ว่าเด็กมันวิ่งเล่นหมา
หมาเราเข้าไปกัดตรงนู้นแม่เขาบอกมันไม่ใช่
วิ่งเล่นตรงนู้นเขาจะเห็นได้ไงเด็กมันวิ่งมาถึงตรงนี้
หลังจากนี้ทั้งสองบ้านได้ตกลงกันว่า
หากจบเรื่องน้องน้ำนิ่งแล้วจะให้ช่างมาสร้างกำแพง
เพื่อป้องกันสุนัขออกจากบ้านไปทำร้ายคนอื่นอีก